ดูเรื่องของอาหารการกินขนมไทยโบราณ

ข้าวเหนียวขนุนห่อใบตอง

ถูกต้องขนมข้าวเหนียวขนุน
ห่อใบตองหน้าตาคล้ายข้าวต้มมัด
แต่เป็นข้าวเหนียวแล้วมีขนุน
นี่ฮะหากินยากมากเลยนะฮะ
แบบนี้คุณผู้ชมมันเป็นขนมไทยสูตรโบราณ
ดูดินี่นี่

เมนูที่บ้านบ้านหมู่บ้านหอกรองครับ
ที่อำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลกนะฮะ

มันคงจะหอมหวานน่าดูเลยครับ
คุณมนัสนันเพ็งสุวรรณหรือว่า

บอกว่าการทำขนมอันนี้เป็นขนมโบราณ

เป็นสูตรชาววังขั้นตอนทำพิธีพิถันมากเลยนะ

แล้วก็ไปแช่น้ำค้างคืนไว้ก่อนหนึ่งคืน

แล้วก็เอาหัวกะทิใส่เข้าไปไปเคี่ยวเคี่ยว

เคี่ยวน้ำกะทิให้มันงวดเข้าไปแล้ว

คลุกเขาหัวกะทิเขาให้มันเข้ากัน
พักเอาไว้ให้ข้าวเหนียวมันคืนตัว

ขนุนเองก็ปลูกเองแบบออร์แกนิคด้วยนะ

แล้วมาปลอกมาฉีกเนื้อเป็นเส้นเส้นพอดีคำ
แล้วเอาข้าวเหนียวที่มูลเอาไว้แล้วเนี่ย
วางลงบนใบตองแล้วก็ห่อคล้ายข้าวต้มมัด
แล้วเอาเส้นขนุนที่ฉีกเอาไว้แล้วเนี่ย
เรียงกันบนเนื้อของข้าวเหนียวมูล
แล้วก็ปิดทับด้วยข้าวเหนียวอีกทีหนึ่ง
นะฮะราดด้วยกะทิเล็กน้อยแล้วก็ห่อทำการห่อแบบข้าวต้มมัด
แล้วก็วางเรียงกันในซึ้ง
จะได้เป็นข้าวเหนียวขนุน
ถ้าได้สักอันจะไม่ลืมบุญคุณเลยค่ะ

หรือจะบางคนก็ชอบทานคู่กับชากาแฟก็ได้

ใครสนใจอยากจะชิมขนมโบราณสูตรหายากแบบนี้

ติดต่อได้ที่บ้านสวนปันสุกอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิสุนโลก
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

ขนมข้าวเหนียวขนุน
ขนมข้าวเหนียวขนุน

เป็นอาหารว่างที่แปลว่าอาหารไม่มี
ไม่ใช่สิฮะเอาไว้กินก่อนอาหารหลัก